วันนี้นะคะเรามาพูดถึงเรื่องของงานบุญ
เราก็จะพาไปดูประเพณีที่เกี่ยวข้องกับงานบุญกันหน่อย
พาคุณผู้ชมไปสักการะพระธาตุศรีสองรักที่จังหวัดเลยนะคะ
ที่นี่นะคะเขาครบรอบเขาเรียกว่าวันล้างพระธาตุ

แล้วก็มีสาธุชนที่มีจิตศรัทธา
มาร่วมกันล้างพระธาตุกว่า ห้าพัน คนเลยนะคะ

มากันเยอะค่ะดูบรรยากาศกันก่อนนะคะ
นี่คือภาพบรรยากาศที่วัดพระธาตุศรีสองรักอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
วันนี้โอ้โหคึกคักมากเป็นพิเศษนะคะ
เพราะว่าที่วัดเขาทำการจัดงานนามัศกาลพระธาตุศรีสองรัก
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขึ้นมา
ภายในงานวันนี้ก็เป็นพิธีของการล้างพระธาตุค่ะ
ซึ่งได้สาธุชนจำนวน ห้าพัน คนมาร่วมงานกันนะคะ
พระธาตุศรีสองรักค่ะเป็นพระธาตุที่มีรูปทรงลักษณะศิลปกรรมแบบล้านช้าง
ถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยา
กับพระชัยเชษฐาธิราชแห่งกรุงศรีสัตนาเวียงจันทร์นั่นเอง
เพื่อเป็นศักดิ์ขีพยานแห่งการกระทำพระราชมัยตรีของสองราชอาณาจักร
ว่าจะไม่ล่วงล้ำดินแดนของกันและกัน
จึงถือว่าเป็นโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดเลยนะคะ
นอกจากนี้ภายในวัดเนี่ยเขายังมีพระพุทธรูปปางนาคปรกศิลปะแบบทิเบต
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพบูชา
เป็นที่พึ่งทางใจของชาวจังหวัดเลยและก็จังหวัดพื้นที่ใกล้เคียงอีกด้วยนะ
สำหรับใครที่อยากจะไปร่วมงานนามัศกาลพระธาตุก็ไปกันได้นะคะ
งานจะจัดยาวไปจนถึงวันนี้นี่แหละค่ะวันที่สิบแปดพฤษภาคมนี้วันพระใหญ่แบบนี้
ใครยังไม่รู้จะไปไหนอยู่ที่จังหวัดเลยมีโอกาสก็แวะเวียนไปสักการะพระธาตุศรีสองรักกันได้นะคะคุณชนะคุณจะไปไหมคะจังหวัดเลย ค่ะ ไป เลยเนาะแต่ไม่เป็นคนเลย ถาม ไปสิครับไปสิครับไปเลย ไปเลยไปเลย ไป เลย เคยมีคนถาม

ไปก่อน ไอ้ตรงไหนที่ว่าศักดิ์สิทธิ์ไอ้ตรงไหนที่ว่าสมหวังเรื่องความรักคุณไปทุกที่ และตอนนี้ ใช่ ไม่มี